เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับกองทัพไทยก็ได้จัดพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบแปด พันศา
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
พลเอกสมหมายเกาตีระผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ได้เป็นประธานจัดพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม
โดยมีประหลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพ
เข้าร่วมพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
สำหรับพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ประกอบไปด้วยการแสดงของวงดุริยางค์กองทัพไทย
การแปรขบวนของนักดนตรีจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน และการแสดงความสามารถของกองพันทหารม้า
ต่อด้วยขบวนเดินแถวของทหารรักษาพระองค์จำนวน สิบสอง กองพันและทหารม้ารักษาพระองค์จำนวน หนึ่ง กองพัน
โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดประหลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพและทหารรักษาพระองค์
ถวายคำสัตว์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การจัดพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของทหารรักษาพระองค์ในครั้งนี้
ก็เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี

ธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย

พร้อมทั้งเทิดทูลไว้เหนือกล้าวเหนือกระหม่อม
และจะปกป้องพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยชีวิต